บรรยากาศแห่งการได้รำเมรัยได้ดื่มกับเพื่อนรู้ใจ
จะหาสิ่งใดไม่มีเปรียบปรา
ร้องเพลงเดียวกันอยู่หรือเปล่า

อาจารย์ไข่เนี่ยค่ะล่าสุดจัดคอนเสิร์ตใหม่ๆสดๆร้อนส่งตรงบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ต้องบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตแบบแทบจะเป็นครั้งแรกเลย
หลังจากโควิดซานเนี่ยแหละค่ะขนทัพศิลปินมาเพียบเลยนะคะ
กับงานแคมป์ไฟดนตรีมารีหัวหน้าสหายสุราพาเพลิน ฟ้าสางกลางแจ้ง
จานไข่แกจัดเต็มจริงค่ะลูกทุ่งอินดี้สาวเนสกาแฟก็มานะคะ
แล้วก็ศิลปินเพียบเลยค่ะโดยเฉพาะเพลงดังสหายสุรา
บรรยากาศอย่างนี้มันดื่มดำจริงไปฟังเสียงบรรยากาศคอนเสิร์ตหน่อยค่ะ

เชิญแฟนๆบันเทิงไทยรัฐระว่างไปดูกับอาจารย์หน่อยเอาไปฟังเสียงหน่อยค่ะอ่า
เดินได้แค่ สองสาม วันแล้วครับ นะครับก็เริ่มเริ่ม ก็ก็คือต้องต้องวอร์มร่างกายนะครับปกติ
พร้อมครับทุกคนครับทุกคนพร้อมยิ่งยิ่งพี่เพื่อนน้องมาครูบาอาจารย์มา
เสาร์ที่สามธันวาคมนี้นะครับที่ไร่หุบกระพงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี

วันที่สามนะคะไปเจอกันได้ ใช่แล้วค่ะ